มันเยอะกว่าของคนอื่นแล้วก็หนักกว่ามากเลย

พอตะหลิวลงไปก็ยกขึ้นมายากมากอะ
เพื่อจินเสียงนักแสดงนายแบบ
ไปกับพี่แล้วสบาย

ฉันรู้สึกเหมือนมือหยาบกร้านขึ้นมามากเลยล่ะค่ะ
คิดดูสิ ฉันตั้ง ห้า กิโลแตกต่างกับของพวกคุณมากเลยอะ
ฉันเริ่มหมดแรงแล้วนะเนี่ยเหงื่อออกเต็มตัวไปหมดเนี่ย
จูตัน พิธีกร เป็นพิธีกรบันเทิงที่ได้รับความนิยมอย่างมาก

กระทะเนี่ย ดูอยู่นิ่ง ๆ ได้ไหม

ของคนอื่นน่ะไม่ค่อยมีควันเลย
เพราะว่าผมอาจจะได้ปริมาณน้อย ควันมันก็เลยออกมาเยอะนะครับ

โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย ผม

มือซ้ายมันไม่ไหวแล้ว นี่มันเป็นงานใช้แรงงานชัดๆเลย
ฉันอยากได้คนช่วยคั่วสักแป๊บหนึ่งนะคะ แขนฉันไม่ไหวแล้วอะ
ฉันเริ่มจะเอ่อ ใช่ใช่คุณช่วยฉันหน่อยได้

ขอบคุณค่ะ ครั้งแรกที่จองอิลวูมาช่วยฉันฉันซาบซึ้งมาก

เหรอ ฮะไหน เออ อืม ขอบคุณ สู้ๆนะ จางเลี่ยงของ
ไหมมาดูให้หน่อยสิ ยังไม่สุกใช่ ไหมเนี่ย พูดเร็ว รีบสุดแล้ว
ยังไม่สุกใช่หรือเปล่า เอ้ยยังไม่สุกนะผมผมรู้แล้วสายของคุณมันร้อนเกินไป
ฉันกำลังใช้แรงทั้งหมดแล้วเนี่ย

โอ้ไฟแรงเกินไปแล้ว

ปานกลางไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไฟเบาได้ ได้ได้ ความร้อนของทรายมันเพียงพอแล้วพวกนี้ต้อง ใช้ไฟ เบา
จางเลี่ยงช่วยแต่ผู้หญิงไม่ช่วยอ้วนเลยไอ้ว้ายไอ้ ยา สวัสดีครับอาจารย์เป็นไง บ้างไปไข่หนาน
งั้นก็คั่วต่อไป สตาร์เชฟทุกท่านยังเหลือเวลาสิบนาทีสุดท้าย โอ้ยเหลืออีกสิบนาทีเกาลัดของฉัน
ยังไม่สุกเลยอะ ทำไมของฉันบางอันเปลือกมันแยกอะบางอันมันไม่แยกอะ

ละเพราะความชื้นของลูกเกาลัดมันไม่เหมือนกัน

ใช่ ถ้าใส่น้ำมันเปลือกมันจะเงา

ที่จริงก่อนจะคั่วจางเลี่ยงเล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟัง
ถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้ทรายร้อนเกิน
แบบนี้เกาลัดอาจจะไหม้หรือระเบิดตู้มเป็นโกโก้ครันช์

ฉันไม่ได้ใส่น้ำอะ ใส่แค่น้ำมันนิดเดียว

โอ้โอ้ไม่ไหวผมปิดบ้างดีกว่านะ

เปล่าค่ะ ฉันใส่แค่น้ำมันนิดเดียวเองอะเพราะว่า

เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าใส่น้ำมันจะช่วยรักษาความชื้นของมันได้

เพราะว่ามันมีอันนึงที่กระเด็นใส่ตาของฉัน

เก่าเก่าเก่าเก่าละ
ว้าย ของผมเริ่มระเบิดแล้ว

ที่ข้างในพร้อมจะปะทุขึ้นมาคุณต้องหลบมันให้ดี

ควันท่วมเลย

ปิดเตาปิดเตาเลย เฮ้ย

ยังไงก็ต้องป้องกันหน้าเอาไว้ก่อน

ฉันจะทิ้งตะหลิวแล้วก็วิ่งหนีทันทีเลยล่ะค่ะ
เราแข่งขันคั่วเกาลัดไม่ได้แข่งจุดพลุนะ

ที่เการัฐมันระเบิดเป็นเพราะว่า
ทรายของคุณน่ะมันร้อนเกินไปนั่นเอง
ในตอนนี้คุณสามารถปิดเตาก่อนได้
การคั่วเกาลัดนั้นแม้จะปิดเตาไปแล้ว
แต่ว่าทรายยังคงความร้อนไว้เหมือนเดิม
ใช้ความร้อนนั้นคั่วเกาลัดให้สุกได้เลย
ตอนที่ระเบิดกันเยอะๆ ฉันอยากจะบอกว่า
ทำไมกอริของฉันมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะ

เป็นไง นั่น ไงว่าแล้ว อร่อยดี
อร่อย มากเลย ลองกินดูสิเห็นไหมเป็นไง

เห็นนะ ดิบชะนี เป็นไงบ้าง ยังไม่สุกเหรอ คั่วต่อ คั่วไหวไหม โอ้ ไม่ได้ขยับเลยนะ สิบวินาทีสุดท้าย สิบ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก้า

มือจะเป็นตะคริว
และขั้นตอนต่อไป กรรมการตัดสินอาหารทั้งสามท่านจะลองชิมเกาลัด ที่คั่ว สี่สิบห้า นาที ของพวกคุณนะครับ

สุกเหรอ มันก็น่าจะสุกแล้วล่ะ สุกแล้ว

แกะง่ายดีแต่ตรงกลางไม่ค่อยสุก

นี่ไม่มีความรู้สึกออกมาเลยอะ อ๋อ

ชงเองกินเองเลยนะครับ เนี่ย เออใช่

ไม่แห้งไปแล้วก็สุกทั้งหมดด้วยนะครับ
แถมรสชาติเกาลัดของฉันยังดีอีกด้วยนะคะ
เพราะว่าฉันรู้ว่าเกาลัดมันสุกแล้ว และสีก็สม่ำเสมอกันด้วย

นำเกาลัดของคุณมาที่ด้านหน้านี้ด้วยครับ
ในกลุ่ม สิบ คนจะมี ห้า คนที่ได้เข้าแข่งขันในรอบต่อไป
ส่วนอีกห้าคนต้องขอโทษด้วยนะ
ต้องเข้าห้องลงโทษของพวกเรานะครับ
เหมือนนักเรียนที่กำลังส่งการบ้านเลยค่ะ
กลัวมากๆ กลัวว่าจะไม่ผ่านนะคะ
สตาร์เชฟที่ผมเรียกชื่อให้ก้าวมาข้างหน้า
คนที่หนึ่ง จองอิลบู
สตาร์เชฟคนต่อไปที่ผมจะเรียกเขาก็คือ
ชงใต้หลิน เชิญก้าวมาข้างหน้า อืมคนสวยไปแล้ว
ถ้าฉันยังยืนอยู่นั่นหมายความว่าพวกคุณแพ้ ครับ

จูตัน ข้างๆของคุณนะครับ อ๋อ อ๋อ
ตาเชฟสามท่านไปข่ายนาน

ขอโทษครับ พวกคุณต้องเข้าห้องรับโทษ เสียใจด้วย เฮ้ย ในใจมันมันไม่ happy นิดๆรับไม่ค่อยได้เลย ไปไข่หนาน นั่นเป็นองุ่นที่สวยงามมากๆ สวยจ
แต่มันอร่อยนะอืมน่ากินจัง
แต่ห้ามใส่น้ำหวานเด็ดขาด ให้มันออกสีเอง แม้มันจะมีสีสวยเงางาม แต่มันเหนียวมือ เออ เออ
ไปไข่นาน จองอิลวู และชงใต้หลิน เชิญพักผ่อนข้างเวทีครับ

ตอนถูกเรียกออกไปคนแรก ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันดีหรือไม่ดีกันแน่เนี่ย

พวกคุณทั้งสามคนได้ผ่านเข้าแข่งขันรอบต่อไป
พอรู้ว่าพวกเราได้เข้ารอบต่อไปฉันตื่นเต้นมากจริงๆอะ

เอ้ยยินดีด้วย นะ เราฟังผล ตัดสินของพวกคุณน่ะ
เหลือแค่สี่คนแล้วเพราะเราต้องการชิมผลงานของพวกคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอเชิญหวังหลินนำเกาลัดขึ้นมาก่อนครับ
เราขอชิมหน่อยครับ

อกมาลูกดี ไหม ฮะ งั้นเลือกลูก เอ่อที่แตกก็แล้ว กันนะไม่ ได้อะ ต้อง ลืมตาเลือกค่ะ โอ๊ยตายแล้ว ลูกนั้นไม่ได้ เอ๊ะเออดีดีดีดีใช้ได้ใช้ได้ ลองชิมค่ะ พอชิม แล้วความหวานก็ค่อยๆแผ่ซ่านออกมาทีละนิดทีละนิดคือเกาลัดเนี่ยมีความหวานอยู่ข้างในอยู่แล้วนะนะ
ตามธรรมชาติของมันเอ่อมันก็ใช้ได้อะ

อย่ามาแอ๊บแบ๊วเนี่ย ก็นะ ยังไม่จบครับ ดูสิ
ให้ว่าคุณภาพดีมันเป็นแบบนี้ เลือกมั่วๆก็ยังดีเลิศ
ความรู้สึกแรกก็คือมันสุกแล้ว
ผมพูดได้แค่ ยินดีด้วย มันสุกแล้วเย้
นะ

คิดว่าคุณพยายามที่จะคั่วมากๆเลยใช่ไหมครับ?

คือการควบคุมความร้อน
ซึ่งสำคัญมาก เพราะมีผลต่อความสำเร็จ นั่นคือมันสุก

ดังนั้นวันนี้จึงพลาดไปนิดนึงน่าเสียดายจริง

แต่ผมก็หวังว่าต่อไปคุณจะพยายามให้มากขึ้นนะครับ

ไปผมขอเชิญเฮ่อจุนเสียงนำเกาลัดขึ้นมา

ตอนที่ผมคั่วก็ลองชิมแล้วนะครับ

ถ้าร่วนกว่านี้อีกนิด รสชาติจะดีมากๆเลยนะอ๋อ

ขอบคุณ อืม
คุณมีความรู้สึกเชื่อมั่นในเกาลัดมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ

ด้วยล่ะค่ะ
ผมดูออกเลยนะ ว่าลูก
เล็กเนี่ยมันสุกทั่วทั้งลูก
ส่วนด้านบนของลูกขนาดกลาง

ส่วนด้านบนของลูกใหญ่ล่ะ

รายการนี้โปร่งใสยุติธรรมดีนะคะ เชิญกลับ
ไม่มีคะแนนความสงสารเพราะฉันบาดเจ็บเลยอะสุด
เอาละครับ ต่อไปเราขอประกาศรายชื่อผู้ที่ได้เข้ารอบต่อไปของ Star Chef นะครับ
อาจารย์หรังหลิน ผ่านครับอ๋อ ยินดีด้วยรอดตาย แล้ว
คนต่อไป จูตัน

เชิญคุณไปรวมตัวกับกลุ่มทางโน้นด้วยนะครับ
โอเค รอฉันมาแก้แค้นนะ
เฮ่อจุนเสียง คุณรอดมาอย่างเฉียดฉิวเลย ถือว่าคุณโชคดีมาก โอ้ยโอ้โล่งอก ผมมีความรู้สึกโล่งใจมากๆครับเพราะถูกเลือกเป็นหนึ่งในห้านะ
ส่วนหลิวหยุน เชิญข้างเวทีครับ
ส่งทั้งห้าท่านเข้าสู่ห้องลงโทษของเราเชิญเลย

จางเลี่ยง คุณต้องเป็นหัวหน้าทีมนะ
อืม นี่เอลล่า ถ้าเธอแย่งไป ได้ ฉันก็ไม่ว่าอะไรนะ แย่งให้ได้ละ สู้ๆล่ะ อย่ายอม แพ้ บ๊าย บาย
ยินดีกับ ห้า ท่าน เพราะคุณทำได้ดีในรอบที่แล้ว คุณจึงสามารถเข้ามาแข่งขันต่อในรอบนี้ได้
ในห้าคนนี้จะมีหนึ่งคนรับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
ขอให้ทุกคนพลิกเขียงบนโต๊ะขึ้นมาเลยครับ

หืม อาจารย์มีตัวประหลาด